ตอนเรียนอะเคยไหมผมผิดระเบียบ

ประจำเลย จะตัดผมแล้วผมยาว เออเออดอมมันน่าจะ

แต่นั่นผมหล่อก็อยากไว้ยาวหน่อย

แต่พอช่วงไหนที่มันลืมตัดหรือแบบขี้เกียจตัด
ก็อาจจะโดนฝ่ายปกครองเรียก
เออเออเออนี่ไงที่บอกว่าโดนฝ่ายปกครองเรียกอะ ครับ
ไม่รู้ว่าโดนลักษณะแบบนี้หรือเปล่า
นี่คือเด็กเขาบอกว่าเขาโดนกล้อนผมนะ
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงไอ้เฟรมเล็กนั่นน่ะ
ที่มันเป็นดำดำหย่อมอะไรน่ะ

นี่เป็นคาบลูกเสือเนธนารีอะพี่เบิร์ตครับ
มันอาจจะไกลหน่อยไงคือเด็กเขาแอบถ่ายมา
แล้วคลิปนี้ค่ะพอแอบถ่ายมันก็กลายมาเป็นประเด็นเหมือนกันค่ะ
ว่าโรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียง
เพราะว่าเด็กเอาคลิปนี้ไปโพสต์

ในจังหวัดพยาวนะคะเป็นโรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง
กำลังตัดผมเด็กที่เขาไว้ผมผิดระเบียบเนี่ย

ใช่ เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเองดอม ใช่ไหม
คนที่ถ่ายคลิปน่ะก็คือเด็กที่เขาไม่พอใจแหละ
ที่ครูทำแบบนี้เราก็เลยคุยกับเด็ก
เอาง่ายเด็กที่โดนกล้อนผม
น้องนะน้องรู้สึกยังไง
แล้วน้องคิดยังไงลองฟังเสียงน้องดูก่อนค่ะ

ถามในฐานะที่เด็กเคยโดนฝ่ายปกครองเรียกนะดอม
ถ้าแบบนี้สมมุตินะเราไปแก้ต่อไปแก้ทรงต่อได้ไหม
มันก็พอได้นะถ้าไปแก้เอง
เพราะดูแล้วคือเขาไม่ได้โดนไถแบบยาวไง

ถ้าไถแบบสั้นสุดเลยนะมันจะเป็นเบอร์ศูนย์เลย ขาวเลยเหรอ
แต่นี่น่าจะสักเบอร์สามมั้งหรือรองหวีไม่รู้นะ

แก้ยังไงมันก็ต้องสั้นกว่าที่เขาถ่ายทิ้ง อ่า

ทีนี้พอเราเห็นคลิปนี้เราได้คุยกับน้องแล้วเนี่ยนะ
เราได้คุยกับครูที่เป็นคนตัดผมเด็กค่ะ
คุณครูบอกแบบนี้บอกว่าก่อนหน้านี้โรงเรียนแจ้งไปแล้วแหละ
บอกว่าเด็กไปแก้ทรงมาให้ถูกระเบียบนะ
ไปตัดผมมาให้สั้นนะบางคนก็ไปตัดมาเรียบร้อยแล้ว
แต่คนที่ไม่ตัดมาเนี่ยครูยงยุทธ์ก็ตัดให้
ครูใช้รองหวีปัตเตอร์เลียนเบอร์สามค่ะ

ไม่ได้กล้อนผมจนแบบน่าเกลียดมาก
เด็กเองก็เต็มใจอันนี้คือฝั่งคุณครูนะ
นี่ โชว์ให้กับนักข่าวดูเลยแบบนี้ อ่าอ่า
ส่วนทางด้านผอโรงเรียนผอผอสงกรานบุญมีค่ะ
บอกว่าคลิปที่ถูกแชร์เนี่ยมันเป็นการแอบถ่ายของเด็กนะ
เป็นการสร้างภาพลบให้กับโรงเรียน

เพราะว่าเด็กคงทำไปแบบรู้เท่าไม่ถึงการ

แต่ยืนยันนะว่าโรงเรียนปฏิบัติตามนโยบายที่ได้รับจากกระทรวง
เรื่องทรงผมแล้วก็การดูแลระเบียบต่างๆ
ที่ผ่านมาเนี่ยมีการประชุมหาแนวทาง

เรื่องระเบียบของการเลือกทรงว่าควรไว้ผมยาวได้แค่ไหน
อันนี้ผู้ปกครองน่ะเห็นตรงกัน
ว่าให้ยึดตามระเบียบของกระทรวงให้เหมาะสมตามวัย
แล้วพอไปถามผู้ปกครองนะตัวแทนผู้ปกครองบอกว่า
การที่ครูเข้มงวดเรื่องทรงผมเนี่ยผู้ปกครองมองว่าดี